ใหม่เนี่ยตำรวจต้องออกมาชี้แจงนะฮะหลังจากที่ชาวบ้านบอกว่าแม่อย่างนี้เหมาะสมหรือเปล่า
ค่ะนะฮะคือมีด่านอยู่ตรงจุดหนึ่งนะฮะ
เป็นจุดด่านเจ็ดวันระวังอันตราย แล้วเขาก็มาแจกสิ่งของต่างๆให้กับประชาชนที่เดินทางผ่าน
เขาก็วิจารณ์เรื่องของการแต่งตัวนี่แหละค่ะ อืม โดยเฉพาะช่วงหน้าอก
ว่ามันเหมาะสมไหมตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นภาพที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์นะครับ
คือหญิงสาวคนหนึ่งก็ชุดขาวคนหนึ่งก็ชุดดำนะฮะ
ก็มายืนแจกกาแฟร่วมกับตำรวจแล้วก็อาสาสมัครนะครับ
แล้วก็ตำรวจที่แต่งกายชุดจิตอาสาพระชธานด้วย
กลุ่มพนักงานร้านอาหารด้วยนะครับ
จุดที่แจกกาแฟเนี่ยคือด่านเจ็ดวันระวังอันตรายของสภ.หางดงที่เชียงใหม่นะฮะ
มีคำถามตามมาว่าตำรวจเนี่ยโอ้โหจ้างพริตตี้มาแจกกาแฟเลยเหรอ
แล้วแต่งตัวแบบนี้มันเหมาะสมไหม
นี่นะฮะล่าสุดทีมข่าวของเราสอบถามไปยัง
เจ้าของร้านอาหารที่เขามาช่วยแจกกาแฟเนี่ย
คุณศักดายานโรธบอกว่าทางตำรวจสพหางดงไม่ได้ร้องขอ
หรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทางร้านนะครับ
พริตตี้สองคนนี้เป็นของร้านเขาเอง

เอาลูกอมเอาน้ำเอากาแฟเนี่ยไปแจกที่ด่าน

ค่ะ เขาบอกเขาทำมาตลอดนะฮะ

ร้านปิดขายร้านยังนำน้ำดื่มไปช่วยโรงพยาบาลสนามอยู่เลย
รวมถึงในวันที่เกิดเหตุ
เอาอาหารกล่องไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วย

พริตตี้สองคนไปแจกกาแฟเนี่ย
หนึ่งมกราคมช่วงประมาณบ่ายสอง
แจกกันอยู่ครึ่งชั่วโมงนะ

ทางร้านยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจริงนะฮะ เพื่อตอบแทนสังคมแล้วก็เลยเอากาแฟไปแจกบนท้องถนนนะครับ
แล้วก็เราจะสร้างสีสันโดยการที่เอาพิตตี้ไปแจกนะครับ
เพื่อเป็นการสร้างสีสันไม่ให้ผู้ขับขี่เนี่ย
เขาง่วงหรือว่าเขาสร้างสีสันนะครับ
ในการแบบแจกสินค้าอะไรอย่างนี้ครับ

ใช่ครับอยากให้ทุกคนหายเครียดครับ
แต่ก็ถ้าสมมุติว่ามันกระทบสังคมก็
อยากจะกราบ สังคมไว้ในที่นี้ด้วยครับ
เราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้มันเป็นภาพอนาจารย์หรือใด
ล่าสุดทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

บอกว่าจุดตรวจจุดนี้เนี่ย
เป็นการปฏิบัติงานร่วมของหลายภาคส่วน
ฝ่ายปกครองด้วยตำรวจด้วย
กำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยสาธารณสุขด้วย
แล้วก็มีร้านอาหารที่เป็นร้านซูชิบุฟเฟ่
ในพื้นที่หางดงเนี่ยเขาก็มาช่วยเหลือตรงนี้ด้วย
ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าว่าจะเอาพริตตี้มา
ค่ะอ่าแล้วก็แต่งกายลักษณะแบบนี้
แล้วตำรวจก็ไม่ได้จ้างมาด้วยนะครับ คือพอตำรวจเขาทราบเนี่ยโดยเฉพาะทางผู้บังคับบัญชาทราบ
คือจังหวะนั้นเนี่ยรองภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมาตรวจเยี่ยมจุดตรวจพอดี
พอเห็นก็เลยสั่งระงับทันที อันนี้ทางสภหางดงแล้วก็ทางภูทรที่เชียงใหม่เนี่ย อืม
ชี้แจงมานะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะตำรวจก็ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้จ้าง
ทางร้านจิตอาสาจะมาแจกของนะคะส่วนเรื่องของการแต่งกายก็หลากหลายความเห็นบ้างก็บอกว่า
ก็พริตตี้เขาก็แต่งกันแบบนี้แต่บางก็มองว่าไม่เหมาะสมคุณผู้ชม